เรื่องของการชุมนุมใหญ่วันที่สิบสี่ตุลาเนี่ยนะคะ
ตำรวจระดมกำลังเสริมนับหมื่นนายเพื่อ
ทำเนียบรัฐบาล ส่วนทางด้านของแกนนำคณะ
ก็เลยประกาศเปลี่ยนแผนบุกธรรมเนียบค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
และจะเคลื่อนขบวนไปล้อมทำเนียบขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จึงมีให้ผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะมาเตรียมตัวและอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมสำหรับเดินขบวน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการโพสต์นะคะว่าเจ้าหน้าที่ไปกดดันเฝ้าหน้าบ้านของบริษัทที่ให้บริการรถสุขา
บอกว่าถ้าหากนำรถไปให้บริการผู้ชุมนุมทางตำรวจจะแจ้งข้อหา
ทั้งหมดและจะเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาลทันที ทางด้านเลยค่ะ
ที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์บอกว่า
ตอนนี้รับทราบนะคะว่ามีประชาชนมาจาก สี่สิบถึงห้าสิบ จังหวัด
เริ่มทยอยเข้ามาแต่ยังไม่มากไม่ถึงหลักหมื่น
ซึ่งก็ให้ทางตำรวจติดตามการเคลื่อนย้ายมวลชนไม่อยากประมาท
เพราะหากพูดไปถ้าสถานการณ์เปลี่ยนข้อมูลก็ต้องเปลี่ยนด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่คาดว่า
ผู้ชุมนุมจะมีไม่มากและสามารถรับมือได้ค่ะ
ส่วนเรื่องการเตรียมความพร้อมของตำรวจเมื่อวานนี้ที่ประชุมระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ได้สั่งให้ตั้งด่านความมั่นคงในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล ยี่สิบเอ็ด จุด
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อคัดกรองคนแล้วก็ตรวจอาวุธค่ะ
พร้อมกับขอกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนจากภูทรภาคต่าง
รวมไปถึงตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมอุปกรณ์ประจำกายมาช่วยดูแลความเรียบร้อยของม็อบและสถานที่ต่างๆ
ถึง เก้าสิบห้า กองร้อย หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายนะคะ
ส่วนการจราจรทางตำรวจแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นจราจรโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ห้า เส้นทางหลัก
คือถนนราชดำเนินกลาง ถนนดินสอ ถนนตะนาว ถนนหลานหลวง และสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
ว่าบางพื้นที่คงไม่อนุญาตให้กลุ่มผู้ชุมนุมมาปักหลักค้างคืน

แต่ถ้าหากต้องการยื่นหนังสือข้อเรียกร้อง
ทางตำรวจก็จะอำนวยความสะดวกให้

ประกาศหยุดเรียนในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้
เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของนักเรียน

ในรูปแบบออนไลน์ชดเชยให้แทนค่ะ